เมื่อวานนี้คุณการวิพากรเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าว

หลังจากที่พี่เสกเนี่ยเขาออกมาเปิดตัวทายาทคนล่าสุดใช่ไหม
ซึ่งคุณการเองเขาทิ้งบอมไว้หลายประเด็น

ที่หลายคนถึงกับเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทั้งเรื่องแยกกันอยู่ของคุณเสกและน้องแซนวิชประพาดานะคะ
แถมยังมีอีกหนึ่งระลอกก็คือภรรยา
อีกหนึ่งคนที่ปรากฏตัวผ่านโลกโซเชียลในขณะนี้นั่นเอง
งานนี้นะคะแม้ว่าคุณเสกเนี่ยเลือกที่จะเงียบไม่ขอชี้แจงผ่านสื่อใด
แต่ถ้าสำรวจในโซเชียลมีเดียของคุณเสก
จะเห็นว่าเจ้าตัวมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ไม่ว่าจะหยิกแก้มหยอกคำสัมภาษณ์ของอดีตภรรยา

หรือแม้กระทั่งข่าวลือว่าเตียงหักไปซะแล้ว
เสกก็ขอแก้ข่าวแบบรัวด้วยการลงภาพครอบครัวพ่อแม่ลูก
พร้อมข้อความว่าครอบครัวยังอยู่ดี
ใครมีปากกาก็เขียนไปแต่อย่ามั่ว
เพราะไม่เช่นนั้นจะส่งทนายความไปจัดการ

ให้แฟนคลับในโลกโซเชียลได้ชมกันด้วย
แต่คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหน

ได้มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคุณ
เมื่อกี้เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ประเด็นเรื่องชื่อลูกว่าน้องลียอง
เตรียมจะเปลี่ยนชื่อเป็นพัฒนศักดิ์สุขพิมาย
แต่ที่อ้างว่าไม่ใช่ชื่อนี้
เพราะตอนเกิดเนี่ยน้องคลอดก่อนกำหนดค่ะ
ตอนแจ้งเกิดจึงเป็นชื่อที่คุณพ่อของแซนวิชเขาตั้งไว้
ตอนแรกเนี่ยที่คุณการบอกเนี่ยว่าน้องอะ
ชื่อนามสกุลเดียวกับน้องแซนวิช
แต่ว่าไม่ใช่นามสกุลสุขพิมายเหมือนที่คุณเสกบอก
คุณเสกก็เลยชี้แจงเรื่องชื่อไปแล้ว

แต่ซึ่งแต่หากดำเนินการเรื่องต่างเรียบร้อยเนี่ย

และใช้นามสกุลสุขพิมายเช่นเดียวกับลูกคนอื่น
ก็คือตอนนี้รอดำเนินการที่จะเปลี่ยนนามสกุล

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคุณน้องอีฟ

และหน้าตาถูกปรากฏผ่านโซเชียลมีเดียมากมาย
ก็ยอมรับตรงนะคะว่าเป็นแฟนอีกคนนึงของเขา
คือพี่เสกยอมรับว่าอีฟเนี่ยเป็นแฟนอีกคนนึง
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้หลักเลยนะคะ
คุณแซนวิชก็เป็นแฟนคุณเสก
คุณอีฟก็เป็นแฟนคุณเสก
คุณการวิพากรเป็นอดีตภรรยา
ซึ่งส่วนประเด็นการคุยกับตู้เย็น
เขาก็หยิกแก้มหยอกว่าเออเล่นขำไม่มีอะไร

เขาก็ขำเขาก็แซวตัวเองเล่นตัวเองไปก่อนเนี่ย
คือแต่จริงแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้คุณการเขาบอกเอง
ว่าคุณแซนวิชกับคุณเสกไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว

ซึ่งคุณเสกเองก็ออกมายอมรับว่าภรรยาอีกหนึ่งคนของเขา

ก็สวยแต่ละคนเนี่ยสวยไม่แพ้กันนั่นน่ะดิแต่เมื่อคืนนี้
ยังไงคุณไปอยู่บ้านเข้ามาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
คุณการวิพากรเขามีการโพสต์รูปภาพ
ซึ่งเป็นภาพคุณเสกโลโซกำลังเปิดแอร์
แต่แคปชั่นเนี่ยเขาบอกว่าแอร์เสีย
ก็เลยเรียกช่างมาซ่อมแอร์เนี่ยพอมาเปิดปุ๊บแอร์ออกเลย
แอร์เปิดได้เย็นฉ่ำเลย งงไหมอะงง
เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เคลียร์แล้วก็ว่าเคลียร์แล้ว
แต่ว่าจบไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูว่าจะมี
part ต่อไปออกมาให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่าแต่ว่า